คุณสุรชัยใช่ไหมก่อนหน้านี้สุรชัยสมบัติเจริญ
ที่มีการไปทำศัลยกรรมให้หน้าดูเด็กลง
ตอนนี้ผ่านไปหลายวันแล้วนะนับนิ้วกันไม่ถูกแล้ว
เห็นแล้วว่าคงจะเข้ารูปเข้าร่างเข้ารอยกันแล้วตอนนี้
นะคะเดี๋ยวเราติดตามกันเลยแล้วกันนะคะ
บอกเดี๋ยวจะได้เห็นโฉมหน้าใหม่วันพฤหัสนี้แล้วนะคุณผู้ชม
รอติดตามกันได้เลยหลังจากที่คุณสุรชัยลูกทุ่งรุ่นใหญ่วัยหกสิบปีค่ะ
สร้างความฮือฮาด้วยการประกาศว่าจะเข้ารับการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้า
เพื่อให้ดูอ่อนวัยลงจากหกสิบเนี่ยขอหั่นครึ่งเลยเหลือสักสามสิบพอ
ก็ผ่าตัดกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็ตามมาด้วยการผ่าตัดปลูกเส้นผมค่ะ
ถ้าหน้าตึงแล้วหัวยังผมยังน้อยอยู่ไม่ได้จัดให้แน่นเลยนะคะ
ก็ผ่านพ้นไปอย่างปลอดภัยแล้วเขาบอกว่าตอนนี้พักฟื้นต่อที่โรงพยาบาลมาร่วมครึ่งเดือนแล้ว
ล่าสุดนะคะสื่อมวลชนก็ได้รับการแจ้งผ่านประชาสัมพันธ์บอกว่า
อาแอดสุรชัยเนี่ยพร้อมแล้วสำหรับการเผยโฉมหน้าใหม่ให้คนไทยทั้งประเทศได้ชื่นชม
วันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมจะได้เห็นหน้าว่าคุณสุรชัยวัยสามสิบปีเนี่ย
ปีนี่คือหมายถึงใบหน้าเขานะจะเป็นยังไงเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ขณะเดียวกันที่เรื่องนี้ก็มีหลากหลายประเด็นร้อนเหมือนกันนะ

ดรเซปิงชัยสารก็เตรียมแถลงข่าวเหมือนกัน
กรณีที่คุณสุรชัยสมบัติเจริญนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ส่วนด้านนายอำพลวงศิริเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค
หรือว่าสคบบอกไว้ว่าได้ส่งหนังสือเชิญดรเซปิงชัยสารไปแล้ว
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ดรเซปิงเข้ามาชี้แจงข้อเท็จจริง
วันที่สี่มีนาคมนี้วันที่สิบนาฬิกาค่ะ
มีนาคม สิบนาฬิกานั่นเองนะคะ ค่ะ คนก็รอดูทั้งโฉมหน้า คุณสุรชัย ค่ะ
แล้วก็รอดูคำชี้แจงจากดรเซปิงด้วยเพราะมีหลายเรื่อง
ตกลงลูกใครกันแน่อะไรโอ้หลาย ประเด็น เป็นใครมาจากไหนกันแน่นะคะ เอามาดู